สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ นั่นวันนี้เสียงสูง ทุกวันค่ะตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ ถ้าวันจันทร์ถึงพฤหัสก็แน่นอนหลังรายการเดินหน้าประเทศไทยค่ะ ให้เยอะ
ส่วนวันศุกร์ก็หลังเคารพธงชาติวันนี้นะคะ อะสามารถตามกันได้นะคะไลน์กันมาก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็สามารถตามได้ใน ค่ะ

ไทยรัฐนะฮะแล้วก็สาม
นี่ อะไรครับพี่ เปิดอะไรดูคะพี่หนุ่มเปิดคลิปอะไรคะ เปิดคลิปอะไรดูคะ ผมจะปิดเสียงแล้วมันไปดัง แล้วก็แน่นอนค่ะ รีรันด้วยนะคะ ย้อนหลัง
ดูได้นะฮะตอนเที่ยงคืนและ

หรือเข้าไปดูอย่างนี้เนี่ยนะฮะ ขึ้นมาเลย

ก็ได้ ก็ไปเลือกเอาดูในนี้ว่ามี

อยากรู้พี่ม้าด่าใครว่าใครก็ไปดู

ข้างบนเลยอะไรแบบนี้ ไปนี่มามาดูสิ เปิดนี่มาดูเปิดมาดูให้ชาวบ้านเขารู้ว่านิสัยสันดาน
แกเป็นยังไง ไม่เอานี่ก่อนไปดูละ ข่าวพี่ม้าข่าวพี่

ตอนในหลวงทรงขำ

จากหนังสือพี่น้องสองกษัตริย์ นะพระผู้ครองใจปวงชนชาวไทยทั้งชาติค่ะ ค่ะ
เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวราชการที่เก้าเนี่ย
เยี่ยมราชดรในจังหวัดหนึ่งก็พบผู้หญิงคนหนึ่ง
นี่นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นวัยกลางคนนี่แหละค่ะ
ก็มาด้วยลูกประมาณสักห้าคน ไม่ประมาณมาด้วยห้าคน
ในหลวงเนี่ยนะคะท่านก็เลยรับสั่งถามว่าอยู่กันกี่คน
ผู้หญิงคนนั้นก็กราบทูลไปบอกว่าหกคนมีแม่แล้วก็ลูกอีกห้า
ในหลวงราชการที่เก้าก็เลยตรัสถามไปอีกว่าพ่อไปไหน
หญิงคนนั้นก็กราบทูลอย่างแคล่วคล่องเลย
พระสวามีไปมีพระมเหสีใหม่ไปคะ
จริงไหมในหลวงท่านทรงกลั้นพระสวนเอาไว้

กับเรื่องเล่าจากราศดรแล้วก็คำราชาศัพท์ที่ใช้
พระองค์ท่านก็เห็นว่าเป็นเรื่องเหล่านี้เป็นความน่ารักของประสงค์นิกร
ของพระองค์นะพระองค์ก็ไม่เคยโทษโกรธเคืองในความผิดพลาดแบบนี้เลย

พระองค์หญิงคือพระองค์โสม

ก็เวลาถวายงานก็จะพูดคุยกับพระองค์ท่าน
แล้วก็เรื่องนู้นเรื่องนี้ท่านก็บอกว่า
ทานนี่ไหม ทานนี่ไหมอะไรอย่างนี้

เดี๋ยวนะบางทีเราพูดแล้วเราก็ลืม
คือใช้คำเหวยเออมันก็ปิดติดปาก
แต่ที่เราบอกว่าไม่ทานก็บอกว่าพวกหญิงไม่เวยอันนี้เลยไหมคะ

คือมันใช้คำราชาศัพท์จนแบบคิดว่าตัวเองด้วย
โอเค ขึ้นหัว เมื่อกี้มีคนถามเลย
คุณหนุ่มให้เลขแม่นมากพญาเต่างอยอะไรเมื่อวานเนี้ย แน่นอนแน่นอน
คนเขียนเต็มไปหมดอะ เจ้าพ่อหนุ่มมาอีกแล้วนะคะ ต้องเรียกเจ้าพ่อ
ฟื้นคืนชีพมาอีกแล้วนะคะ ตอนแรกก่อนเข้ารายการสั่นเลยนะ
สั่นเลยอะก็มาแล้วนะ สั่นเหมือนกับองค์ลงแต่เปล่าเป็นไข้

อะเดี๋ยวไปดูไปดู คลิปก่อนไปดูคลิปเดี๋ยวจะหาว่าผมแบบมั่วซั่วไปดูครับไปดูคลิปครับยืนยัน
พอมางวดนี้เจ้าเดิมไปหาซื้ออีกแต่เขาได้ไปเอาสามสี่แล้วก็สามห้า
ชมอยู่นี่นะฮะเป็นเลขทั่วไทยอ่าบลบลบัวลอย
อันนี้คือแบบเป๊ะเวอร์ทำไมอย่างนั้นน่ะ สามห้า

มีเต่างอยมาอย่างนั้นน่ะนะคืออย่างนี้
ที่เล่าให้ฟังนะฮะคือว่ามีคนเนี่ยเขาไปไหว้เตางอย
เพราะว่าตอนก่อนหน้านี้เขาไปขอเตางอยแล้วได้เลขเจ็ดเจ็ดมา
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาซื้อไปเนี่ยเป็นร้อยคู่หรือไงเนี่ยถูกหมดเลย
เขาก็เลยไปซื้อใหม่เขาไปซื้อมันเป็นสาม สี่กับ

พี่ดูจากก้านทูบที่เขางงอย่างนี้
ออกมาแน่นอนคุณแม่คุณแองจี้ถูกนะฮะ
เอาเหรอ คุณแม่ซื้อซื้อตามพี่หนุ่มเหรอ?

คุณพ่อก็ซื้อถูกทั้งตลาดเลยค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่างจะเอาขนมมาให้ นี่ไง
นี่นะครับส่วนรางวัลที่หนึ่งที่ออกมานะครับ สี่ สาม ห้า สอง แปด หก นะครับ
อย่างเมื่อวานที่ทางรายการเราได้มีการวิเคราะห์ตัวเลขกันไป

ค่ะ เพราะไปแต่ละที่มีตัวเลขหมดเลย เราแค่วิเคราะห์ตัวเลข
แล้วก็กรุณาซื้อบนดินอย่าซื้อใต้ดิน
คือหมายความที่จะซื้อเนี่ยก็ซื้อบนบนถนน

ที่ที่อยู่ข้างบนถนน
บนแผงทั้งหมด อยู่บนแผงก็ซื้อได้
แล้วก็พวกบอลอเนี่ยอย่าไปซื้อ

ใช่กินบัวลอยค่ะพี่บัวลอยใส่ไข่อะ

สามห้าขีดห้าร้อย อะไร
คือบัวลอยสามสิบห้าถุงห้าร้อยบาทนะคะ

ตอนนั้นคือพิเศษใส่ไข่

พี่หนุ่มตกลงเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้แอบเห็นในทีวีไปไป

หนาวมากใช่ไหมพี่ หนาวมากสิที่มาก็ไป
มากอะดูดิ ไม่นะไม่นะ

กลับมาแล้วโบเลยไง

อยากก็โบโบโบเลย เอามา

หนังสือพลอยแก้มเพชรมาให้คุณผู้ชมได้ดู
อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการปิดตัวไปแล้ว

ก็เลยเป็นฉบับสุดท้ายที่บอกก็คือ

ขึ้นปกเองจริงแกไม่อยากขึ้นปกนะ สวยมาก

แล้วก็มีนางแบบนายแบบนะฮะ
ประมาณเกือบสามสิบคน

อ๋อห้าร้อยกว่าเล่มนะ ห้าร้อยเก้าสิบ ตั้งแต่เริ่มจนถึงเล่มสุดท้ายเลย

สวยมากเลย ของนากาล่าทั้งหมด โอ้พี่เคนพี่หน่อย นมใหญ่นะเนี่ย

ให้ดูดูความงาม

พี่ชาลีเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเออ
ตั้งแต่ทำหนังสือมาตลอดชีวิตเนี่ย

หนังสือของตัวเองที่อยู่บนแผงหนังสือ
ก็เลยชวนใหญ่อำมาตย์เนี่ยไป
ที่แผงหนังสือผลปรากฏว่าพอไปถึงทุกแผงหมดไม่มีหนังสือเล่มนี้อยู่เลย

ณวันนี้หนังสือเนี่ยนะจะเริ่มศูนย์พันไปแล้ว

ก็เขาเรียกว่าเป็นการอำลาในการเขียนเนี่ย
ของนักเขียนทั้งหมดในคอลัมป์นี้นะฮะ
ก็จะเป็นแบบว่าเป็นการเขียนอำลา
ทุกคนเนี่ยที่นักเขียนที่อยู่ในหนังสือพลอย

เขียนมาเป็นอันเป็น

หาแป๊บหนึ่งในระหว่างนี้ขอเปิดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ปูตินแชมป์อีกแล้วนะคะ
ทรงอิทธิพลหนังสือฟรอปส์ค่ะ

การเงินชื่อดังของสหรัฐก็
เผยแพร่รายงานอันดับบุคคลที่
ติดอันดับผู้ทรงอิทธิพลมากที่สุด

เขียนเป็นว่าเขียนก็เขียนระบายความรู้สึก

นี่เป็นบรรทัศน์สุดท้ายที่ฉันจะได้เขียน

สงสารจังที่จะไม่มีหนังสือดี

อ่า เศร้าสิพี่ นะครับ
เดี๋ยวรายงานต่อกันนะคะคุณผู้ชม เขียนหนังสืออีกแล้วอะ

มันใช้พิมพ์ โอ้โหคุณแม่คุณแม่
อันดับผู้ทรงอิทธิพลมากที่สุด

อันดับหนึ่งเป็นของวาลาดิเมียปูติน
ผู้นำรัสเซียวัย หกสิบสี่ ปี

เหตุผลเพราะว่าเขาเป็นผู้นำที่

รัสเซียไปในเกือบทั่วทุกมุมโลกเลย

บ้านเกิดของเขาไปจนถึงสงครามกลางเมืองซีเรีย
แล้วก็การเลือกตั้งประธานาธิบดี

อันดับสองนะคะฟอปก็ยกให้

นี่ก็ได้ไปเลยคือหลังหลังมานี่แบบ
ขึ้นมาแบบว่าอย่างรวดเร็วมากเป็นผู้ทรงอิทธิพล

แองเกล่าแมเคิลของเยอรมนีค่ะ

อันดับห้าก็เป็นสีจิ้นผิง

นะคะฟรานซิสก็รับไปแบบนี้ นะฮะ

เดี๋ยวกลับมามีเรื่องน่าสนใจมากเลยคุณผู้ชม

เผยโฉมบัตรภาพผนึกสแตม

จ่อจำหน่ายถึงมือประชาชนกว่า เจ็ด ล้านคนนะครับ

เผยโฉมบัตรภาพผนึกสแตมรัชกาลที่เก้า

จำกัดนะครับพร้อมคณะผู้บริหาร
และอาสาสมัครจากพนักงานลูกจ้าง ห้าร้อย คน
ช่วยกันบรรจุบัตรภาพผนึกตราปริศนีย์นะครับ
ที่ปรายศนีย์ไทยจัดทำขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ในการรวมดวงใจของคนไทยทั้งชาติ
น้อมรำลึกนะครับในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุ
ยเดชนะครับทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทย
และกิจการปรายศนีย์ไทยให้กับประชาชนคนไทย
เก็บเป็นที่ระลึกโดยเปิดให้ลงทะเบียนทางเว็บไซต์นะครับ
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่เจ็ดนะครับ
โทษนะฮะตั้งแต่วันที่เจ็ดจนถึงสามสิบพฤศจิกายน
มีประชาชนลงทะเบียนมากกว่าเจ็ดล้านคนที่ขอรับ

โอ้โหนะก็เรียกว่ายังไงต้องเก็บไว้จริง
เก็บไว้จริงนะครับผมบอกเลยว่า ต่อไปเนี่ยหาไม่ได้อีกแล้วนะ
คุณลองคิดดูดิว่าหลังจากนี้อีกสักยี่สิบปี
ปีสี่สิบปีไปเนี่ย รุ่นลูกเราเนี่ย นะฮะ โอ้โห รุ่นลูกรุ่นหลานไปแล้วเนี่ย

ดีเลยมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าชื่นชมมากคุณผู้ชมค่ะ
เป็นเรื่องของเด็กดอยที่เก็บเงินแสน
เอออันนี้ผมแปลกใจนะ เด็กอายุแค่เก้าปีนะคะ
คุณผู้ชมเป็นเด็กชายนวพลสุขเสรีโสพลค่ะ
อยู่ที่โรงเรียนขุนห้วยแม่ท้อนะคะอำเภอแม่ระมาทจังหวัดตากค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนในถิ่นธุรกันดาล
เขาเนี่ยพบเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท เป็นธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาท
ในกระเป๋ากางเกงที่มีผู้เนี่ยบริจาคนำเสื้อผ้ามือสองมาให้ที่โรงเรียนเนี่ย
พอตัวเองได้รับชุดมาปั๊บล้วงเข้าไปปุ๊บดันไปเจอเงิน
แสนนึงอะอยู่ในกางเกงยีนตัวเนี้ย ไปอยู่ได้ยังไง เป็นถูกต้อง น้องเขาบอกว่าเขาก็ทำอะไรไม่ถูก ใส่เข้าไปได้ไง
กลัวจะถูกทำโทษก็เลยเอาเรื่องนี้เนี่ยไปบอก กับ พี่ชายกับคุณ แม่ไปบอก ฮะ โอ เค
เอาไปบอกเลยพี่ชายก็บอกว่าให้เอามาคืนไหมตัวเองก็ตามมา
เขาบอกว่าแม่สอนมาตั้งแต่เล็กว่าไม่ให้เอาของของคนอื่น
เก้าขวบอะเขายังมีความคิดผมอยากให้เด็กสองคนนี้มาสอนมดดำ

เพราะตัวตัวเจ้าของเองเขาก็คงยังไม่ทัน
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ

เอาไว้เก็บไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะตามหาเจ้าของ ถูกต้อง แต่ ขอเชิญ

พี่ไปลืมได้ยังไงอยู่ในกระ
เป๋ากางเกง มีสิทธิ์มีสิทธิ์เฮ้ยมี เคยเคยเคย หรือว่าอย่างนี้แสนหนึ่งนะ
เหมือนกับเอาซุกไว้ในกางเกงอะ
ซ่อนแอบเมีย บางทีเนี่ยฉันไปหยิบกระเป๋าใบหนึ่งเนี่ยกำลังจะแบบว่า ซ่อนเมียซ่อนเมีย
เปลี่ยนเปลี่ยนกระเป๋าจะมาถือใช่ไหมเปิดไปว้ายเงินทั้งนั้นเลย
กูจะลืมสอดไว้สอดไว้ลืม เราก็ลืม
เหมือนกันผู้ชายคนนี้ก็คงจะสอดไว้ลืมนางลืม

ประเทศญี่ปุ่นไม่มีของหาย ไม่มีเอาของคนอื่นเธอเข้าใจไหม ยังไง
นี่ก็เหมือนกันเราก็มีนะนี่ไงของเราเด็กไทยนี่ก็ดีแล้วนะเมื่อคืนนะ
แต่อยากให้น้องสองคนนี้ไปสอนมดดำ

นี่ช่วยเปิดหน่อย นี่มีเที่ยวบินใหม่ มาค่ะ

ต้องบอกเป็นเที่ยวบินที่เรียกว่าบินรวดเดียวไกลไปแบบ

นี่สิบหกชั่วโมงสามสิบห้านาที

ว่าถ้าเกิดบินไปอย่างเช่นอังกฤษก็สิบสามชั่วโมง
ถ้าไปฝั่งอเมริกาเนี่ยประมาณ

ไปไหนอะพี่ อันนี้เนี่ยเขาจากเพิร์ตเพิร์ต
ไป ไปเออเพิร์ธออสเตรเลียไปอังกฤษเนี่ยมันข้ามทวีปเลยนะ จากทวีปเนี่ยไปยุโรปเลยทันทีเนี่ย ออสเตรเลียนะ
ใช้เวลาด้วยการบินรวดเดียวและไกลที่สุดเลยในปีนี้
ซึ่งกำลังจะมีขึ้นในปีหน้าไม่ใช่ปีนี้ก็ออกข่าวแล้วปีนี้คือเดือนมีนาคมปีหกหนึ่ง
ก็คือใช้เวลาทั้งหมดสิบหกชั่วโมงสามสิบห้านาที
ซึ่งเคยมีคนทำนะอันนี้คือของดูไบไปโอ๊คแลนด์
แต่คราวนี้จากเพิร์ตไปลอนดอนระยะทางเก้าพันไมค์
ใช้เวลาทั้งหมด สิบเจ็ด ชั่วโมงครึ่ง
อันแรกเนี่ยเอเมเรตทำไว้ สิบหก ชั่วโมง สามสิบห้า นาที

คุณต้องลุกเดินนะฮะถ้าเกิดเคยมีนะกรณีที่ว่าคนที่นั่งรถเครื่องบินนานแบบนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ไม่ได้ว่าไม่ต้องตื่นตกใจนะ
ที่คุณนั่งแล้วคุณพยายามลุกขึ้นมาเดินไปทำอะไร
บ้างอะไรอย่างนี้นะครับโอเคนะครับแต่ว่าช่วง

มีกระแสสำหรับผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียนะครับ
ที่ให้ความสนใจแชร์วิดีโอหนังโฆษณา
ถือได้ว่ามีเนื้อหาค่อนข้างแหวกแนว
ฉีกรูปแบบการทำหนังโฆษณาแบบเดิมแบบไม่น้อยทีเดียวเลยนะ
เหยี่ยวข่าวของเราก็ไปสืบทราบมา
ว่าบริษัทสินเชื่อจำนำทะเบียนรถแบนคุ้นหู
อย่างเงินติดล้อจับมือคุณต่อธนนชัย

ทำหนังโฆษณาที่มีเนื้อหาพูดถึงการเตือนให้ลูกค้า
ใช้เงินที่กู้ไปอย่างมีสติ
เอาเงินไปสร้างเนื้อสร้างตัวทำธุรกิจของตัวเอง
เพื่อที่จะได้ไม่ต้องกลับมาเป็นหนี้อีกนะคะ

ซึ่งถือได้ว่านะคะ

แล้วก็ ยังสร้าง กระแสให้กับชาว โซเชี ยลมีเดียนะฮะ ราไม่อยากให้คุณกลับมา หาเราอีกนะ
ได้ไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู
กลัวจะตกข่าวสามารถติดตามคลิปวิดีโอได้ใน เฟซบุ๊ก
แล้วก็ YouTube กดไปเลยค่ะเงินติดล้อ แค่ นี้เองคุณก็ สามารถที่จะ ได้ดู นะคะ เราไม่อยาก ให้คุณกลับมาหาเราอีก นี่ฮะ อ่านี่ไง เขาบอกเราไม่อยากให้กลับไปหาเขาอีก มาหาเราอีก นะ อ้าว โอ เค เราไม่อยากให้คุณกลับมาหาเราอีก อ่า ไปดู อืมนะ

คุณแป้งเขาก็รับสนิทคุณแหนมที่สุดแล้วนะคะ
เปลี่ยนเป็นอะไรอะ ต้นหอมเปลี่ยน ยังไงเนี่ย

อินโนวาคริสตา ปลาหมึก
แท้เต่าทองอร่อยทั้งชนิดเส้น
ส่วนมากกี้กับป๊อกนะฮะรับงานคู่นะครับจะไปที่ฮ่องกงนะฮะ
มีอาจารย์ท่านหนึ่งเขาจะเดินทางไปไหว้พระที่ทางเหนือ
เขาก็เลยบอกว่าให้ลูกศิษย์ทั้งหลายเนี่ยส่งชื่อนามสกุลมานะ
เพื่อจะเอานามสกุลมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปวางไว้ที่พระที่ฐานพระ
แล้วก็จะไปสวดให้ทุกคนก็ลงชื่อมา
ก็มีอยู่ผู้ชายคนหนึ่งก็ลงมาทันทีว่า
ประชากรปิยสกุลแก้วและครอบครัว

เขาก็เลยเขียนมาบอกว่าว้ายแฟนฉันมาด้วย
เผลอไม่เท่าไหร่เลยแป๊บเดียวก็มีคนเขียนมาทันทีว่า
สกุลตลาปิยะสกุลแก้ว
ใครอะ รู้ไหม

นั่นไงโยนให้คนอื่นหมด ทุกคนก็ต้นหอมไง
ทุกคนก็บอกว่าเออเปลี่ยนนะแล้ว

แล้วนางก็เขียนมาบอกว่าเปลี่ยนนามสกุล

ไม่แล้วอาจารย์เขาบอกอินนี่คัน

เออแล้วมีคนบอกต้อนเอาไว้ให้ดีต้อนเอาไว้ให้ดี

มีคนบอกว่าเดี๋ยวผู้ชายก็ตกใจนะ

แป้งออนจีราไม่เขาพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์

คุณแป้งก็บอกว่ากับแหนมเนี่ยอันนี้ต้องดูไปก่อน
สถานะตอนนี้เรียกว่าอะไรก็ถือว่าเป็นพี่ที่สนิทที่สุด

ก็รอดูต่อไปว่าหลังจากนี้เขาจะออกมาแบบยอมรับไหม

วันอาทิตย์นี้แล้วนะคะสำหรับกิจกรรมเดินวิ่งก้าวนี้
เพื่อประชาสืบสารพระราชปนิษฐานของพ่อ
จัดโดยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
เริ่มตั้งแต่เวลาตีสี่ครึ่งนะบริเวณลานหน้าพระบรมรูปทรงม้าค่ะ
โดยจะนำรายได้สมทบทุนสร้างอาคารนวมินทรบพิษ แปดสิบสี่ พรรษา
เพื่อผู้ป่วยด้อยโอกาสต่อไป
งานนี้ก็เรียกว่ามีศิลปินดาราไป
คมสุดท้ายจากไทยรัฐทีวีนะครับลงเอาไว้ในไอจีนะฮะ
หวยก็เหมือนความรักลุ้นแทบตายสุดท้ายก็นกนะฮะ

นี่นะครับสำหรับคนที่ไม่ถูกหวยก็นะ
นกกันไปนะคะ โอเคนะฮะ ดูเยอะๆนะแล้วเดี๋ยวก็ กลัวทัน ต้องดูข่าวใส่ไข่เยอะถึงจะถูก

วันจันทร์ ชอบให้คนมัวเมาอะเราอะ ค่ะ สวัสดีครับ